เอกลบ
ไม่ใช่ครับผมท่องคาถาอยู่ครับ

คาถาให้ อะไรจงรักจงหลงอะไรคืออะไร

ไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถาเลยไอ้น้อง

ยอด หมดแล้วยังวะ ยังมีเหลือไหมยังมีเหลือไหมขอหน่อยดิ หมดซะแล้ว
สิ ทำไมอะ

ไอ้เราก็กะจะ มีแฟนเป็นนักศึกษา
ไปยืนรอหน้ามหาลัยเลย เอ

นักศึกษาเดินออกมาถึงริมถนน

แตะปุ๊บ ดีดปั๊บ
จะศึกษาตาม

โดนตำรวจนี่เข้าไปอยู่ในบ้านผมหลายเดือนแล้วเนี่ย เย้

นี่ยังไม่กลับเลยเนี่ย สุดยอดมากเลยอะ

ยุคใหม่แล้วจะมานั่งท่องคาถาเสียเวลาทำไมน้อง

ทำให้มันทันสมัยไงบอล แบบว่า

ถ้าเช็คอินเนี่ยบอกให้รู้ว่าอยู่ที่ไหน

อยากเป็นประหลอดที่อยู่กับคนไข้
อยากเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ใกล้

ขอความรักหรือไปขอเงินเขาเนี่ย ไม่รู้เลยเนี่ยเขาดูเนี่ย

แต่ถ้ารักนะจ๊ะเป็นเรื่องของเรา

คนนี้เหรอ น้องครับ ช่วยว่ายน้ำข้ามฟากมาหาพี่หน่อย ครับพี่

รมชาติมากๆเลยอะค่ะ ว่าไงคะพี่ขา

นี่คุยเขาเลย ขอความรักเขาเลย จีบเลย
ที่ให้ไปเมื่อกี้ใช้เลย

คุณไปดูหนังกับผมไหมครับ ไม่
เออไอ้น้องเอ้ยเอ็งถามไม่เป็นดูพี่นี่

เอาเอาเอาเอาเอา เออ
ถ้าผมจะขอไปส่งที่บ้านจะปฏิเสธไหมครับ

ไอ้น้อง เฮ้ยลักษณะ
ผมคงปลูกต้นรักกับใครไม่ได้แล้วครับ
พ่อคุณเอ้ยน่าสงสารเว้ย
การที่จะปลูกต้นรักกับเขา แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ครับ ใช่ฮะ
งั้นเอางี้ มาแล้วจ้านี่
นี่นี่นี่นี่นี่กระถางพลาสติกครับผม กระถางพลาสติกแบบเหลี่ยม
ไอ้น้องซื้ออันนี้ไปใช้เงินไม่เยอะ
เองจะปลูกต้นรักปลูกดอกกุหลาบปลูกอะไรได้หมดเลย

ปลูกต้นไม้สามอย่างนี่แบบไหนราคาถูก ถูกที่สุด กระถางพลาสติกครับผมแบบ แขวนครับเจ๊ ราคาถูกฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้แบบทรงกลม ราคาถูกที่สุด ค่ะ

แบบเหลี่ยมครับผม ราคาไม่แพงอ่า ดูตาพี่ อันนี้ถูกสุด
ราคาไม่แพงนะ ชายทัศน์เพราะตอนนี้ชาย ชายทัศน์ข้อเจ็ดแล้ว ถ้าเชื่อพี่นะ เออ ดูนะเบิร์ดส่งซิกเมื่อกี้เนี้ย
เหมือนของขาดมากเลย เอ้ย ดูตรงไหนบ้างเหรอผมมีอาการอะไร ผมไม่มี เออไม่มีอะไรเลย
กันผมโอ้โห โอ้โหพี่ มึงเนี่ยออกอาการที่ถูกไล่เบิร์ด เจ๊ผมเข้าก่อนนะเจ๊ อะคุณต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดี
ว่ากระถางปลูกต้นไม้ทั้งสามแบบนี้

ผมรู้สึกว่าอันนี้มันทั้งแขวนก็ได้ทั้งแบบ

รู้สึกว่าแบบจะต้องมีเงินเสียเงินเพิ่มเพื่อซื้อตรงเนี้ยค่ะ

แล้วอันนี้ไม่ได้ทะลุมาถึงชั้นในนะเป็นสองชั้นแหละ

เป็นรองไงคือรองแล้วก็น้ำจะไหลลงไปข้างล่าง เนี่ยครับ
คุณว่ากระถางปลูกต้นไม้ทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ขอตอบกระถางพลาสติกแบบกลมครับ
เป๊กจะเฉลยที่กระถางพลาสติกแบบแขวนที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท และเป๊กจะเฉลยที่ กระถางพลาสติกแบบเหลี่ยมที่คุณชายทัศน์ไม่

เลือกราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า แพงกว่าพี่ติ๋ว เอาล่ะ คุณชายทัศน์นี่คือกระถางทรงกลมที่คุณเลือก ต้องถูกกว่า สี่สิบเก้า บาท
และราคาอยู่ที่

ถูกกว่า
จะให้ดูทีละตัวค่ะ เก้า เฮ้ย

มันไม่เลขสามก็เลขห้าแล้วครับ
เอาเถอะ พี่ คะ ครับต้อง สาม

ถ้า สามสิบเก้า ผิด

หกสิบเก้า คุณชายทัศน์ อ๋อ

คุณคะคุณ ตอบผิดค่ะครับ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

โอ้สบายมากครับผมเดี๋ยวกลับไปร้องไห้ที่บ้านเอา
โถ อยากช่วยซับน้ำตา

และต้องขอขอบคุณพี่ตีด้วยนะคะ ครับผม

น่าเสียดายแทนคุณชายทัศน์ซะจริง

แต่เมื่อเก่าไปใหม่ต้องมา
ช่วงหน้าผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่แล้ว
เขาจะเป็นใครพักสักครู่เดียว